คุณผู้ชมครับพาไปที่จังหวัดเลยครับ

มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นพี่ชายของบ้านนี้
แต่ว่าเขาเป็นผู้พิการตาบอดสองข้าง
แล้วก็มีแม่เป็นผู้พิการทางหูอยู่ในบ้านด้วย
วันดีคืนดีน้องสาวเขาบอกว่าเขารำคาญ
พี่ชายตาบอดสูบบุหรี่ทำให้เขานอนพักผ่อนไม่เพียงพอ
เอาน้ำร้อนลาดหน้าพี่แล้วสั่งอย่าออกจากบ้านนะ
ถ้าออกไปทำแผลหาหมอจะทุบตีนะ

และน้องสาวยังทำแบบนี้อีกนะฮะ
นี่คือสภาพใบหน้าของในสาวคำน้อยอายุห้าสิบหกปีครับ
เขาเป็นผู้พิการตาบอดทั้งสองข้าง
มีแผลผู้พองตามใบหน้าคือตอนไปเจอเนี่ยแผลมันเริ่มดีขึ้นแล้วนะ
เขาอยู่ในบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าหมู่สิบสองตำบลภูกระดึงอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย
เมื่อวานเนี่ยพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเลย
แล้วก็เจ้าหน้าที่ศูนย์บริการคนพิการจังหวัดเลยเดินทางไปที่บ้านหลังนี้ไปหาเขา
ไปเจอนางลำเนาโคตรบุตรอายุเจ็ดสิบแปดปีซึ่งผู้เป็นแม่เนี่ยพิการทางหู
ในสาวคนนี้ตาบอดสองข้างสองแม่ลูกเขาอยู่ด้วยกันที่บ้านนี้
ในเสาบอกว่า วันที่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยทะเลาะมีปากเสียงกับน้องสาวคนเล็ก
น้องสาวคนเล็กไม่พอใจเอาน้ำร้อนสาดใส่หน้าเลย
แล้วก็บังคับอย่าออกจากบ้านไปหาหมอนะ

สุดท้ายก็กลัวเพราะตัวเองก็ตาบอด

ทนเจ็บทรมานใบหน้าผู้พองอย่างนั้นนะครับ
จนกระทั่งพี่สาวคนโตมาเห็นก็เลยพาไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
ทีนี้ทางด้านของนางสุภาวัน
ซึ่งเขาก็ไปเห็นเขาบอกว่าในเสาเนี่ยนะ

น้องสาวคนเล็กเป็นคนอารมณ์ร้อน

จนมีปัญหากับพี่ชายก็เลยแยกไปอยู่ที่อื่นมาสิบปีแล้ว
จนกระทั่งเพิ่งกลับมาอยู่บ้านนี้ได้ปีกว่า
แล้วบอกให้แม่โอนที่โอนทางโอนบ้านให้
ตลอดเวลาที่ผ่านมาพี่ชายกับน้องสาวคนนี้ทะเลาะกันเป็นประจำ
พี่ชายตาบอดโดนน้องสาวทุบตีเป็นประจำ
แต่พี่ก็ทน จนมาครั้งนี้น้องสาวเอาน้ำร้อนลาดใส่หน้าพี่
เขาบอกรับไม่ได้กับการกระทำของน้องสาวคนนี้เลย
เมื่อก่อนน้องสาวน่ะอยู่ด้วยหรอกก็ทะเลาะกันแบบนี้แหละ
เขาก็เคยแจ้งความอยู่ตอนนั้นฉันน่ะอยู่จังหวัดเลยนู่น
มีครอบครัวอยู่นู่นแต่ได้ยินข่าวแต่ไม่ได้มาเห็นเหตุการณ์
ก็เลยอยู่กันไม่ได้จริงเขาก็เลยหนีน้องสาวน่ะ
พอหนีประมาณสิบปีเนี่ยเขาก็กลับขึ้นมาก็มาทะเลาะกันอีกนี่แหละค่ะ

บ้านของคุณแม่แหละค่ะแต่คุณแม่โอนให้เขาแล้วโอนเพิ่งโอนใหม่ใหม่นี่แหละค่ะ
เขากลับมาไม่ถึงปีนี่แหละเขาบอกว่าจะมาดูแม่
มาดูเลี้ยงแม่เลี้ยงพี่ชายโอนให้หนูเถอะ
ก็เลยเป็นครอบครองของเขาเลยบ้านที่ดินเป็นของเขาหมด
ตัวพี่ชายนี่โดนกระทำทำร้ายร่างกายนี่มากี่ครั้งแล้ว
ตีเป๊ะเป๊ะมาเรื่อยแหละค่ะแต่ไม่ถึงบาดเจ็บเลือดออกขนาดนี้
นะครับมีน้องสาวอีกคนนึงชื่อว่านางสาวหนึ่งฤทัย
คนนี้แหละเป็นคนทำหนึ่งฤทัยอายุสามสิบเจ็ดปี
นะฮะก็เป็นน้องคนเล็กของบ้านยอมรับก็สาดน้ำร้อนใส่หน้าพี่จริง
สาเหตุก็พี่ชอบสูบบุหรี่ในบ้านพูดก็ไม่เชื่อทำให้เขาพักผ่อนไม่เพียงพอ
พักผ่อนไม่พอเอาน้ำราดใส่แต่ยืนยันว่าไม่เคยตบพี่นะ
ถ้าพี่ชายจะดำเนินคดีก็พร้อมรับผิดชอบแต่ไม่ขอให้พี่ชายอยู่บ้านนี้อีกต่อไป
นะฮะทีนี้หลังจากที่พมเข้าไปตรวจสอบไปช่วยก็มีการพูดคุยไก่เกลี่ยกัน
หามรือกันว่าพี่จะเอายังไงจะเอาเรื่องกับน้องไหม
สรุปเดี๋ยวจะแยกเอาแม่ที่พิการทางหูกับพี่ชายที่ตาบอดเนี่ยไปอยู่บ้านผู้ใหญ่บ้านก่อน
แล้วก็ประสานไปยังอบตกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของงบประมาณ
ให้แบบอยู่กันถาวรไปเลยและแยกให้น้องคนเล็กอยู่ห่างกับครอบครัว
เพื่อเลี่ยงการเผชิญหน้ากันทะเลาะกัน
สุดท้ายคุณผู้ชมเชื่อไหมพี่คนนี้ยังใจดี
ไม่เอาเรื่องน้องสาวคนนั้น นะฮะ ยังรักน้องอยู่นะครับ ค่ะ